มาดูคดีการเสียชีวิตของเบิร์ตเซลแมนกันหน่อยนะคะ
วันอาทิตย์นี้ก็จะมีการจัดพิธีชาปนกิจศพแล้วนะคะ
ส่วนญาติของคุณเบิร์ตเซลแมนค่ะเรียกร้องให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ตรวจสารเสพติดในร่างกายของนางสาวมิ้วนะคะรวมถึงค่ะ
ให้หาตัวคนร้ายที่ทำร้ายร่างกายจนสภาพศพมีบาดแผลด้วย
ส่วนเรื่องของคดีนะคะตำรวจนครบาลธรรมศาลาก็ชี้แจงแนวการทำคดีของเบิร์ตเซลแมน
บอกว่าหลังจากนี้แม้ว่าคดีการหายตัวไปจะจบลง
แต่ว่ายังมีปมอื่นที่ตำรวจต้องเร่งคลี่คลายคดี
ด้านพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้สั่งการให้ตำรวจนครบาลตลิ่งชันรวบรวมพยานหลักฐานเร่งคลี่คลายคดีให้ได้ภายในวันเสาร์นี้
ขณะที่ทางครอบครัวของเบิร์ตเซลแมนค่ะก็ยังคงสงสัยเพิ่มเติม สาม ประเด็นหลัก
นั่นก็คือเรื่องของสภาพบาดแผลตามร่างกายว่าเกิดจากการทำร้ายร่างกายหรือไม่อย่างไร
สาเหตุของปริมาณยาเสพติดจำนวนมากที่พบในร่างกายของเบิร์ดเซลแมน
รวมทั้งร้องขอให้มีการตรวจสารเสพติดในร่างกายของนางสาวมิ้วอีกครั้งด้วยค่ะ
แล้วก็ บาดแผลตามร่างกาย ครับ แล้วก็ ว่าผู้หญิงชื่อมิ้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม
มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับเรื่องที่เกิดขึ้นไหมครับสามประเด็น
สำหรับศพของนายรัตภูมิพิมพ์ใจใสหรือว่าเบิร์ตเซลแมนเนี่ยนะคะ
ครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดช่องลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็จะมีกำหนดพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ